เบา เบา บางที อ้าวกุ๊ บกิ๊บ เข้าประเด็น เลยแล้วกันประเด็นเนี่ยดรา ม่งดราม่าเขาบอกว่าเธอสร้างกระแสอีกแล้ว มา ค่ะ อื
คุณสามีเนี่ยบวชเป็นพระอยู่แต่กุ๊บกิ๊บพาน้องเป่าเป่าไปหา
แล้วมันมีภาพออกมาเนี่ยที่พระบี้เนี่ยกอดน้องเป่าอยู่
ยังไงดีกุ๊บกิ๊บดราม่ามากเลยรู้ตัวหรือเปล่าเนี่ย
คือเอาจริงๆนะกิ๊บแบบเป็น คริสใช่ไหมกิ๊บ ไม่รู้หรอกว่าอะไรทำได้อะไรสมควรหรือไม่สมควรของ ศาสนาพุทธนะ อ่า อ่าค่ะอ่า
คือกิ๊บอะก็อยู่กับหลวงพี่ที่เป็นเจ้าอาวาสอยู่กับพระเต็มไปหมดเลยตรงนั้นวันนั้นอะ เออเออ
คือพระก็ไม่ได้เรียกร้องว่าอยากจะอุ้มหรอกแต่ว่าพวกเราก็อยากจะให้ให้ลูกเนี่ยมีมีรูปเก็บไว้
ตอนพระ บวชเราก็เลยถามแบบคนไม่รู้คนต่างศาสนานะ ว่า แบบได้ไหมเหมาะสมหรือเปล่าเออใช่ ใช่ค่ะ
เพราะตรงนั้น ก็คนอยู่เยอะเต็มไปหมดเลยคนลุมเป่าเปาน่าจะประมาณเกือบร้อยคนได้อยู่ตรงนั้น ซึ่ง อ่าฮะ ครับ อ๋อค่ะ
ซึ่งพระก็บอกว่าได้ทำไมจะไม่ได้เลยโยม แบบแบบเด็กยังเป็นเด็กอยู่เลยยังทารกบริสุทธิ์ อุ้มได้ไม่เป็นไร เออค่ะ
เออ ก็เลยให้อุ้มถ่ายรูป ซึ่งก็นั่งอุ้มอย่างที่เห็นอยู่ในอุโบสถใหญ่โตมโหฬาร เออ
เราก็เลยรู้สึกว่าทำไมแล้วคนก็บอกว่าทำไมต้องโพสต์รูปเราก็ไม่ได้คิดว่าเราทำผิด
เราก็เลย ไม่ได้คิดว่าทำไมเราต้องอายกับการที่จะไม่ โพสต์ภาพสวยงามแบบนี้ เออใช่
คิดออกไหม เรา ก็รู้สึกว่ามันเป็นภาพที่น่า ค่ะ เป็นภาพประวัติศาสตร์ของครอบครัวเราเนอะ ค่ะ
ใช่เป็นภาพที่น่าเอ็นดูเพราะว่าทุกพระก็บอกว่าไม่ผิดไม่เป็นไร
ตอนนั้นพระบวชครบอาทิตย์นึงบ้านเราเพิ่งไปเยี่ยมกัน
เพราะว่าพระจะบวชประมาณน่าจะเดือนกว่า

ก็แค่นั้น ก็ไม่ได้คิดอะไรก็ลงถ่ายรูปลงกันธรรมดาปกติเออ
ใช่ก็เลยเป็นประเด็นเลยนะ
เหมือนที่ครั้งหนึ่งที่พี่เปิ้ลก็เคยมาแล้วใช่

คนก็บอกไอ้ลูกสาวไปกอดขาพระได้ไง เออ
ซวยเลยวันนั้นโอ้โหอันนั้นโดนกระหน่ำยับเหมือนกัน

แต่สุดท้าย เฉลย มาว่าเป็นเป็นเป็นผู้ชายก็ไม่เป็นไรเออ แต่ว่า ผู้ชาย
แต่นี่ลูกสาว

แล้วอย่างนี้พระพระเนี่ยรู้กระแสเรื่องราวดราม่านี้แล้วหรือยัง

เพราะเราก็ไม่ได้บอกแล้วพระก็ไม่ได้สนใจอ่า

ที่เขาเป็นเหมือนแบบคนที่ช่วยดูแลพระหลายๆ
องค์อะไรอย่างนี้ค่ะคงมีบอกแต่ว่าท่านก็ไม่ได้สนใจอะไร
ท่านก็คิดว่าท่านคงศึกษาพระธรรมอยู่

อันนี้ก็ไปไปสอบถามมานะ
ในกฎของพระธรรมวินัย สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อเนี่ย

พระบี้ของเราเป็นพระใหม่อย่างเงี้ย
ท่านอาจจะ ศึกษาได้แค่ แปด ข้อ ค่ะ

ป่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถือถือว่าไม่ผิดนะฮะค่ะ
อันนี้ต้องอธิบายให้คนไทยบางคนนะฮะ

เขาเรียกปรงอาบัติหรือว่าสารภาพบาปเนี่ย

เห็นพระท่านบอกว่าที่ถามที่ถามหลวงพี่นะ
ที่ถามหลวงพี่เจ้าอาวาสท่านบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย
การเดินออกไปบิณฑบาตก็อาบัติ

แต่เป็นอาบัติที่เบาที่สุดสามารถปลงได้ทุกวัน
แล้วก็ เด็กเป็นผ้าขาวที่ บริสุทธิ์ค่ะ อืมใช่ใช่

เราก็ไม่รู้ในเมื่อพระบอกว่าโอเคเราก็โอเคอะไร
เราไม่ใช่คนของ ศาสนาพุทธอยู่แล้ว ค่ะ

พระบอกโอเคพอเราเราจะไปเถียงพระว่าอ๋อ
ไม่โอเคค่ะ ก็ก็คงไม่ได้มั้ง ก็ไม่ กล้ามากุ๊บ กิ๊บ
แต่ถือว่า ถือถือถืออีกนิด นึงนะ แต่ว่า ค่ะ เข้าใจไหม
ถือว่ากุ๊บกิ๊บเป็นคนที่นับถือศาสนาคริสต์
แต่ส่งเสริม ให้ ส่งเสริมให้สามีเนี่ยบวชนะฮะ เข้าศึกษา พระธรรมใช่บ้านก็ เป็นคริสต์หมดเลย อืม ตามที่ต้องกาใช่
ถือว่าถือว่ากุ๊บกิ๊บก็เป็นคนที่ที่มีส่วนส่งเสริมศาสนาพุทธเหมือนกัน
อันนี้ถือว่าพี่เปิ้ลก็ถือว่าโอเคนะคือจริง
ไม่พี่เปิ้ลจริงๆกิ๊บชอบที่มีดราม่านี้เกิดขึ้นนะ

แต่มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยตื่นตัวขึ้นมาศึกษา
เอาไปบางคนก็ไป search หาบางคนก็ไปถามพระ เข้าวัด ไปถามพระ อืม ค่ะ ใช่ใช่
บางคนก็ไปเปิดดูว่าเอ๊ะได้หรือไม่ได้
แต่ละคนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกัน
แล้วก็ตื่น ตัวที่จะรู้เรื่องของศาสนามากขึ้นเออ อืม
จริงๆกิ๊บว่าสำหรับกิ๊บเนี่ยกิ๊บไม่ได้รู้สึกว่าเดือดร้อนอะไรขนาด นั้น คือค่ะอ่าฮะอ่า
ไม่เหมือนกันแต่ว่าคิดว่าข้อดีอย่างหนึ่ง
คือทุกคนเนี่ยได้สนใจศาสนาตัวเองมากขึ้นคิด ว่านะ เออ
ซึ่งบาง เรื่อง แบบนี้เนี่ยบางคนอาจจะไม่ไม่ไม่เคยรู้มาก่จริงอันนี้

หาข้อมูลเพิ่มเติมกันเยอะเลยเราเพิ่งรู้จริง
ปิฎก บ้างไป เปิดดูแบบอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ถูก ค่ะ
เราก็ รู้สึกว่าเออก็ดีนะทำให้คนสนใจศาสนาตัวเองเออ
บางคนก็ถึงขนาดเข้าวัดไปถามพระมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ว่า

เข้าวัดไปถามพระเรื่องนี้ทั้งทั้งที่ทั้งชีวิตไม่เคยเข้าพระเข้าวัดเลย เออ
ใช่บางทีมีนะ มีคนมาคอมเมนต์ในในไอจีอะไรอย่างเงี้ย
ว่าแบบอุตส่าห์เข้าไปวัดเลยนะเพื่อไปถามว่าแบบได้หรือไม่ได้
อะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ ใช่
นุโมทนาบุญให้กับชาวเผือกด้วย
ตั้งแต่มี น้องเป่าเปาเนี่ยเขาบอกว่าชีวิตเราดีดีดีขึ้นมากเลยจริงเปล่า ค่ะ
จริงเรื่องโชคกิ๊บไม่รู้อะนะกิ๊บไม่ได้ค่อยสนใจ
แต่ว่าชีวิตที่ดีคือชีวิตที่มันสมบูรณ์แล้วมันก็เต็มมากกว่า
เพราะว่า ตั้งแต่มี เป่าเปาอะแบบเรามี hap เรามีความสุขเรา happy มากที่บ้านเรา ทุกคนก็ happy ถูก ต้อง ใช่
พระก็ happy ทุกคนแบบ happy หมดเลยแล้วเรารู้สึกว่ามันมันเป็นความฝันของเรา ใช่
มีลูกมีครอบครัวที่อบอุ่นอะไรเงี้ยซึ่งกิ๊บว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว
ไม่ได้สนเรื่องโชคเพราะว่าชีวิตกิ๊บก็โชคดีมาตลอดอันนี้กิ๊บพูดจริง
มาเติมเต็มให้ครอบครัวให้ชีวิตคู่มีความสุขมาก
กี่อีกกี่วันศึกฮะอีกกี่วันศึก
น่าจะประมาณต้นพฤศจิกามั้งคะ แต่ว่ายังไม่ได้ เลิกศึก นะคะ นานค่ะ บวชนาน ไม่ได้บวชบวชนานมากค่ะ เขาตั้งใจมากไม่ได้ไม่ได้บวชน้อยๆค่ะ บวชนานแล้ว โอ้ยนาน นี่ เฮ้ยบวชนานงั้นเลยเหรอ ค่ะ
งั้นไปเยี่ยมอีกทีนึงเนี่ย ไม่ให้อุ้มแล้วนะ ตอนนี้แสดงว่ารู้แล้วนะ นอกจาก นี่ ก็
เปาจะคลาน นอกจากเปาเปาจะคลานไปหาพระปลาเองนะ โอเคครับกุ๊บกิ๊บ ค่ะ
ขอบคุณมากนะ ขอบคุณมากสำหรับการ ให้ ให้สัมภาษณ์สดกับเรา แล้ว ขอบคุณ มากนะคะทุกคนบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
ขอบคุณมากครับกุ๊บกิ๊บครับ ขอบคุณ ขอให้ มีความสุข ทั้งครอบครัวตลอดเวลานะพวกเราจะติดตามขอบคุณค่ะ พี่เปิ้ลขอบคุณค่ะ ทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดี ค่ะขอบคุณนะคะ